คุณผู้ชมมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ต้องบอกว่าโหดเยี่ยมไม่ต่างกันเลยนะคะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดสตูนค่ะมีชายพิการ
ถูกทำร้ายคือถูกแทงใช้คำว่ากระหน่ำแทงก็ไม่ผิดนะคะ
เพราะว่าร่างเนี่ยพลุนไปหมดเลยยี่สิบแผลเลือดท่วมทั้งตัว
แล้วถูกทิ้งให้ตายอยู่ตรงป่าย่าข้างทางแบบนี้ค่ะ
หลายคนที่เห็นทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งกู้ภัยแล้วก็โอ้โหชาวโบ้งชาวบ้าน
เขาบอกว่าทำไมโหดเยี่ยมขนาดนี้
ทำกับคนไม่มีทางสู้เขาคือคนพิการ
ใช่แล้วคุณมาโอ้โหกระหน่ำแทงเขาตายจนแบบสภาพดูไม่ได้เลยอะค่ะ
ผู้ตายชื่อว่านายอุทัยทองเหลือหรือว่าบังบูนะคะอายุห้าสิบปีค่ะ
สภาพคือโดนแทงทั้งตัวยี่สิบแผลแล้วก็ถูกทิ้งให้เสียชีวิตอยู่ในป่าข้างทางถนนโคกพยอม
กลางดึกวันที่สิบห้ามิถุนายนค่ะ ทีมข่าวเนี่ยลงไปพื้นที่จุดที่พบศพนายอุทัยนะคะ
ลักษณะเนี่ยมันเป็นถนนที่เชื่อมในหมู่บ้านชุมชนเป็นลักษณะถนนลูกรัง
สองข้างทางเป็นป่าชายเลนค่ะตรงจุดนั้นเนี่ยคือเราไปตอนกลางวันแหละ
แต่มันไม่มีเสาไฟเลยเพราะฉะนั้นเวลากลางคืนเนี่ยจะต้องมืดมากแล้วก็เปลี่ยวมาก
ถนนเส้นนี้ระยะทางประมาณสักเกือบเกือบห้าร้อยเมตรได้ค่ะ
ตรงจุดพบศพยังมีคราบเลือดของนายอุทัยติดอยู่ตามพื้นถนนอยู่เลยนะคะ
แล้วก็มีก้านทูบปักอยู่ข้างทางซึ่งก็เป็นทูบที่ญาติญาติเนี่ยเอามาจุดเชิญดวงวิญญาณนายอุทัยไปก่อนหน้านี้
ตำรวจสพเมืองสตูนทำงานเร็วนะคะออกหมายจับแล้วนะคะ
หมายจับเนี่ยออกมาที่นายนันทวุฒิเหมสลาหมาดนะคะอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ทีนี้เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการให้ข่าวว่าพระเครื่องที่นายอุทัยสวมใส่มาเนี่ยมันหายไปด้วย
ก็เลยกำลังดูอยู่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่านายนันทวุฒิเอาไปด้วยเนี่ย
อาจจะต้องมีการแจ้งข้อหาเรื่องของการชิงทรัพย์แต่เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยยังไม่เจอนะคะ
ก็เลยยังไม่ได้ข้อมูลตรงนี้ก็เลยยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาเพิ่ม
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นสิบห้ามิถุนายนไล่เรียงเหตุการณ์ดูนะคะ
ก่อนที่จะมาถึงจุดที่นายอุทัยมาจบชีวิตแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าหกโมงเย็น
นายอุทัยค่ะแต่งตัวขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปดื่มสังสรรค์ที่บ้านเพื่อน
ว่าเป็นบ้านนายนันทวุฒิคนก่อเหตุนี่แหละแล้วหลังจากนั้นก็ไปเที่ยวกันต่อที่ร้าน
คาราโอเกะค่ะมีรายงานว่านายอุทัยเนี่ยห้อยพระเครื่องพวงใหญ่ติดตัวออกไปด้วย
คนที่อยู่ในวงเล่ามีประมาณสักสามถึงสี่คนได้คาดว่าพอดื่มเหล้าเมาเนี่ย
อาจจะพูดไม่เข้าหูกันแล้วก็เลยอาจจะมีปากเสียงกันนะคะ
ทีนี้จังหวะเดินทางกลับนายอุทัยขี่มอเตอร์ไซค์กลับเส้นทางเปลี่ยวก็คือถนนเส้นนี้แหละ
ก็คงจะถูกคนร้ายดักทำร้ายร่างกายแล้วก็แทงจนเสียชีวิต
และคาดว่าอาจจะเป็นคนชิงสร้อยพระหรือว่าพระเครื่องที่นายอุทัย
ห้อยติดตัวเอาไว้เนี่ยไปด้วย ผู้สื่อข่าวเราไปคุยกับ
นายประพันธ์สุวรรณะกำนันตำบลคลองขุดค่ะเขาบอกว่า
มารู้ข่าวเนี่ยตอนสี่ทุ่มสี่สิบหกนาทีของวันที่สิบห้า
เพราะมีพลเมืองดีขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปแล้วก็เห็นเอ๊ะมีใครเหมือน
นอนอยู่ริมทางมันผิดปกติก็เลยโทรมาแจ้งพอกำนันเดินมาเนี่ยนะคะ
ก็เอาไฟฉายส่องดูอยู่ตรงไหนเห็นอะไรใครยังไง
โอ้โหสภาพก็คือนายอุทัยนอนหายใจโรยริน
ตอนนั้นยังไม่ตายนะคะนอนหายใจโรยรินอยู่ข้างทาง
แต่สภาพคือโดนแทงพลุนทั้งที่หน้าท้องที่ลำคอที่ใบหน้า
เวอะหวะไปหมดเลยค่ะกำนันบอกโอ้โห ช็อกอะ
ไม่เคยเจอใครที่โดนแทงพลุนหนักขนาดนี้แล้วเลือดท่วมตัวขนาดนี้
พยายามจะคุยกับนายอุทัยว่าเกิดอะไรขึ้นใครเป็นคนทำ
กำนันพยายามถามเลยค่ะว่าใครทำใครทำนายอุทัยก็พยายามจะบอกนะคะ
แต่คือแรงเขาไม่มีแล้วอะค่ะพูดก็คืออ่อนแรงมาก
แล้วก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วหลังจากนั้นนายอุทัยบอกว่าหิวน้ำ
ขอน้ำกินหน่อยกำนันบอกว่าไม่ได้พกน้ำดื่มไปด้วย
ก็เลยไม่ได้เอาน้ำไปให้แต่ก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แจ้งกู้ภัยให้ลงพื้นที่มาตรวจสอบ สุดท้ายแล้วผ่านไปประมาณสักสิบห้านาที
เกือบเกือบยี่สิบนาทีได้นายอุทัยเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้กำนันเล่าให้ฟังแบบนี้เฮือกสุดท้ายของนายอุทัยเนี่ย
กำนันบอกว่านายอุทัยเอามือซ้ายเนี่ยจับเข้าที่ขาขวาของกำนันค่ะ
เหมือนแบบจับอยากจะขอความช่วยเหลือค่ะแล้วหายใจเฮือกสุดท้าย
แล้วเสียชีวิตเลย จากเหตุการณ์เนี่ยนะกำนันบอกโอ้โห
สะเทือนใจมากเลยเพราะว่าพฤติการของคนร้ายนะ
โหดเยี่ยมมากนายอุทัยเนี่ยเป็นผู้พิการด้วย
คือแขนเนี่ยโก่งแล้วก็ขาเนี่ยจะตึงหน่อยนะคะ
ก็คือจะขยับตัวไม่ค่อยถนัด ซึ่งปกติแล้วนายอุทัยเนี่ย
ปกติก็คือชอบดื่มเหล้าอะแหละเวลาเมาก็อาจจะเป็นคนพูดจาเสียงดัง
พูดไม่เพราะบ้างแต่ ก็ไม่น่าทำกันถึงขนาดนี้ค่ะ ไปดูไอ้กับสภาพแผลผมคิดว่ามันโหดมากเลยนะ โหดมากเลย ไม่เคยเจอถ้าเจอศพก่อนที่ที่เจอก็ไม่ใช่อย่างนี้ เพราะว่าอยู่ในที่ตำบลนี้มันมีเรื่องแบบนี้

กอดขาให้ขอความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้

รายแรกเขาก็พยายามบอกผมก็ถามเน้นอยู่เขาพยายามบอก

มีเสียงออกมานะแต่ คนใกล้สิ้น
คนใกล้สิ้นใจมันทรมานมากเลยพูดออกมา
แต่แต่ละคำมันพูด กว่าจะออกแต่ละคำมันช้ามาก
กำนันยังบอกด้วยนะคะว่าตรงจุดเกิดเหตุ
มันเป็นถนนเส้นที่มืดแล้วก็เปลี่ยว

แล้วมันเกิดเหตุร้ายทั้งปล้นจี้ชิงทรัพย์อะไรบ่อยมาก

ปีก่อนจุดนี้มีคนนำศพที่ถูกยิงมาทิ้งไว้ริมทางก็เคยค่ะ
หรือก่อนหน้านี้เนี่ยห่างจากจุดพบศพนายอุทัยประมาณร้อยเมตร
ก็เคยมีเหตุการณ์ที่คนแบบถูกทำร้ายร่างกายแล้วเอามาทิ้งไว้ข้างทางแบบนี้
ก็เลยจะต้องกำชับชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านกำนันทุกคน

จริงฝากไปยังหน่วยงานในพื้นที่ด้วยก็จะดี

อาจจะไปช่วยดูแลติดฟงติดไฟส่องสว่าง
ป้องกันอันตรายหน่อยติดกล้องวงจรปิดก็ได้
โอ้โหแล้วคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ

คือแม่เนี่ยร้องไห้ตลอด
บอกกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยจริง

ใครกันเนี่ยทำไมจิตใจโหดเยี่ยมขนาดนี้
ทำร้ายได้แม้กระทั่งคนพิการ
ก็ฝากตำรวจอยากจะให้ตามตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี

ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่วัดสตูนสันตยาราม

เป็นสถานที่ตั้งศพของผู้เสียชีวิตนะคะ

มีการสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนสุดท้าย
ชาปนกิจในวันพรุ่งนี้นะคะ
ซึ่งบรรยากาศแน่นอนเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แม่ของผู้เสียชีวิตค่ะคุณแม่แล่มากทองเหลืออายุเจ็ดสิบ
แม่บอกว่าสิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมา
แม่กลับจากตลาดแล้วก็เข้าบ้านทำอาหารเย็น
โมงเย็นเนี่ยค่ะนายอุทัยลูกชายเดินมาขอเงินร้อยหนึ่ง
บอกว่าอยากจะไปหยอดตู้เพลงที่ร้านคาราโอเกะแล้วก็จะไปดื่มสักนิดหน่อย

ผ่านไปนานหลายชั่วโมงลูกชายไม่กลับบ้าน
แม่บอกว่าปกติลูกไปเที่ยวเนี่ย สองสาม ชั่วโมงก็กลับแล้ว
แต่ทำไมวันนี้ไปนานจังเลย
แม่ก็เดินไปส่องดูอยู่หน้าบ้านรอลูกชายกลับบ้านนะคะ
รู้สึกผิดสังเกตสี่ทุ่มก็ยังไม่กลับ
แม่ก็เริ่มเป็นห่วงเพราะว่าลูกก็เป็นผู้พิการด้วย
แขนขวานี่โก่งนะคะขาซ้ายตึงมีเหล็กดามอยู่
เพราะว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุเมื่อสิบปีก่อน
เช้าวันถัดมาสิบหกมิถุนายน
แม่บอกว่าได้รับแจ้งว่านายอุทัยลูกชายถูกแทงตายแล้วก็ถูกทิ้งศพเอาไว้ข้างทาง
ช็อกเลยหัวใจสลายค่ะ
แม่บอกเลยว่ามันเหมือนกับใครเอาเข็มมาจิ้มที่อก
รักลูกชายคนนี้มากนะคะเพราะเป็นลูกชายคนเดียว
คาดคิดว่าลูกจะถูกทำร้ายอย่างทารุณโหดเยี่ยมแบบนี้
ทั้งทั้งที่ลูกชายเป็นคนพิการแต่กลับถูกแทงยี่สิบกว่าแผล
ศพเอาไว้ข้างทางจนเสียชีวิต
คือตอนที่แม่คุยกับทีมข่าวของเราคือคุยไปน้ำตาไหลไปเลยค่ะคุณผู้ชม
แม่บอกว่า อยากเห็นหน้าคนร้าย อยากเห็นว่าคนร้ายเนี่ย
จิตใจมันทำด้วยอะไรทำไมถึงฆ่าคนพิการได้ลงคอ
แม่บอกว่าลูกชายแม่เนี่ยนะคะก็เป็นคนนิสัยดีนะไม่ได้เกเรอะไร
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครในชุมชนรักเพื่อน
พูดจาดีไม่เคยพูดจาหยาบคล้าย
ไม่เคยว่าใครด้วยซ้ำเป็นที่รักของครอบครัวและญาติพี่น้อง
แม่ก็เลยทำใจไม่ได้นะคะกับการสูญเสียลูกชายเพียงคนเดียวไป
สังเกตทำไมลูกไม่กลับบ้าน ตอนนี้ คอยดูลูก กลับมา รออีกรอทำไมมันไม่กลับมาผู้เป็นแม่ความรักลูกรักลูกคนนี้ มาก
เพราะมันลูกผู้ชายคนนี้ คิดดูนะทำได้ยังไง
อยากให้จับให้ได้ผู้ร้ายคนนี้อยากจะดูหน้า
ใจมันทำกับอะไร คิดดูมั้งล่ะหัวอกแม่นี่ล่ะ
เหมือนที่สัตว์ละลาย ความเจ็บปวด เหมือนเข็มจิ้มจิ้มในหัวใจของพ่อแม่นี่
ถามรักลูก ลูกมาเป็นเด็กดีไม่เกเรไม่ทำร้ายใคร
มีอะไรให้เพื่อนฝูงทั้งนั้นเลย ก็ใจดีถึงกับเป็นลูกพิการทำได้ยังไง
แม่คุยกับนักข่าว เสร็จแม่ ร้องไห้เลย อะค่ะคุณผู้ชมคือ ตั้งใจตั้งใจจะเอารถมากลับมา
คือระหว่างคุยก็น้ำตาไหลคุยเสร็จเนี่ยร้องไห้แบบนี้เลย
ร้องไห้แบบนี้คือมันกลั้นเอาไว้ไงระหว่างตอนคุยตอนให้สัมภาษณ์
พอคุยเสร็จเนี่ยโอ้โหปล่อยโฮออกมาเลยนะคะนี่ค่ะ
คือแม่บอกก็รับไม่ได้จริง สักพักหนึ่งแม่เริ่มมีอาการเกร็ง
เห็นไหมดูที่มือกำมือแน่นแบบนี้ เป็นลมนะคะ เป็นลมไปเลย
โอ้โห ก็ต้องประคองกัน ด้วยความเสียใจ ใจสลายด้วย เนี่ย
พยายามจะพัดจะเปิดพัดลมประคองแม่เนี่ยพาแม่ไปนั่งที่โซฟาที่อยู่ห้องตรงนั้น
แล้วก็พยายามจะแบบจับมือให้ดมยาดม จะได้ผ่อนคลายคลายเครียด

อาการก็ค่อยดีขึ้นนะคะ

ทีนี้ค่ะญาติสนิทของผู้เสียชีวิตค่ะ

บอกว่าหลังจากที่ได้รับแจ้งจากตำรวจ

ว่านายอุทัยจะถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแบบนั้น
ซึ่งเธอกับน้องสาวของนายอุทัยก็ไปดูศพนะคะ
สภาพร่างของผู้เสียชีวิตคือ

โกรธมากนะคะแค้นใจมาก
ทำไมผู้ก่อเหตุถึงก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยม

คือตามข่าวที่เหมือนกับว่า
อุทัยด่าทอบุพการีด่าแม่ผู้ต้องหาที่ออกไม้จับไปเนี่ยค่ะ

ไม่เชื่อด้วยที่มีข่าวออกไปแบบนั้น
เพราะนายอุทัยถึงแม้ว่าจะดื่มเหล้าเนี่ยนะ

ดื่มเหล้าแล้วอารมณ์ดีไม่หาเรื่องใคร
แต่เป็นคนเสียงแหบเวลาพูดก็จะเสียงแหบอะไรแบบนี้
แต่ก็เป็นที่รักของคนในชุมชน
ก็เลยไม่แน่ใจว่าผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นผู้พิการเนี่ยนะคะ
จะมีเพื่อนไปนั่งดื่มเหล้าไปชนไก่ด้วย
แล้วสุดท้ายมาโดนฆ่าตายแบบนี้หรือเปล่า

มันไปเจอกับอะไรไงไปเกิดอะไรขึ้น

ญาติคนนี้บอกว่าเห็นวัยรุ่นสามคน
มารู้ทีหลังว่าวัยรุ่นสามคนนี้
เป็นน้องชายและเพื่อนของผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับ
ขี่รถจักรยานยนต์มาวนเวียนวนเวียนอยู่หน้าบ้านของนายอุทัย

ญาติคนนี้บอกว่าก็ตะโกนถามไปนะว่ามาทำอะไร

วัยรุ่นกลุ่มนี้บอกว่ามาดูไก่
เธอก็เลยบอกว่าที่บ้านไม่มีไก่ไม่ได้เลี้ยงไก่ไว้ขาย
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่เป็นเพื่อนของผู้ก่อเหตุนะคะ

ครอบครัวบอกว่าสะเทือนใจมากจริง

พ่อแม่ของผู้ต้องหารับสารภาพแทนลูกชายค่ะ
ว่าลูกชาย คือเหมือนกับว่าไม่ได้ก่อเหตุอะ

ให้ตำรวจจับตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายเลยดีกว่า
เพราะมีกระแสข่าวว่าคนก่อเหตุจะมามอบตัวเองไงค่ะ
ญาติญาติเขาก็บอกว่าไม่เชื่อหรอกที่คนก่อเหตุจะมามอบตัวเอง

ถ้าอยากจะมอบตัวก็มอบตัวไปนานแล้วไหมอะก็
อยากให้ตำรวจไปจับตัวมาดำเนินคดีดีกว่า
ปมปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะญาติญาติบอกว่า
บอกไว้ตรงนี้เลยไม่ใช่ว่าผู้เสียชีวิตไปด่าบุพการีหรือด่าใคร
แต่อาจจะเป็นปัญหาเรื่องไก่ชน
เพราะผู้เสียชีวิตเลี้ยงไก่แล้วก็ออกไปสนามไก่ชน
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นที่รู้จักกับผู้ต้องหามาวนเวียนวนเวียนแล้วพูดถึงว่า

ก็เลยเชื่อว่ามันอาจจะเป็นประเด็นเรื่องของไก่ชนมากกว่า
เพราะว่าฝ่ายนู้นเขาได้พูดคำว่า
นบูไปด่าบุพการีเขา
ซึ่งพี่คิดว่าคนอย่างนบูที่เราสัมผัส

อยากทราบเหมือนกันว่าคนที่บอก
เขาได้ยินชัดไหมมีพยานไหม
แต่เราเนี่ยสัมผัสกับผู้ตายอยู่ตลอด
แล้วมีคนบริเวณบ้านสัมผัสกับผู้ตายอยู่ตลอด
แล้วตำรวจบอกว่าฝ่ายนู้น

ลูกเขาโทรหาว่าแทงเขาตาย
แล้วคือรีบมาจากทุ่งลุง
ซึ่งเป็นจังติดกับจังหวัดคำว่าสงขา
รีบมาเพื่อที่จะให้ลูกมอบตัว
อันนั้นไม่ได้อยากเชื่อค่ะ

แล้วเด็กที่ว่าร่วมกันนะคะ
คุณรู้อยู่แก่ใจทุกคน

แต่พอที่จะแยกแยะอะไรถูกหรือผิดได้

ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายอุทัยผู้ตาย

ลักษณะบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านปูนครึ่งไม้

ก็ปรากฏว่ามีกรงไก่ชนอยู่
แต่ละตัวอยู่กรงของตัวเองเลยนะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเขาก็คือล้อมบ้านเนี่ยรั้วรอบ
ขอบชิดกรงแต่ละกรงล็อกล็อกเอาไว้แน่นเพราะว่ากันขโมยด้วย
ก็คือลักษณะก็อย่างที่ญาติญาติให้ข้อมูลมาว่านายอุทัยเนี่ย
ชอบไก่ชนชอบเลี้ยงแต่ว่าไม่ขายก็รักมากอะนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปตรงจุดที่รถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายถูกเอาไปทิ้งไว้
คือต้องบอกแบบนี้ว่านายอุทัยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปใช่ไหมคะ
แต่ตอนที่เจอศพเนี่ยเจอแต่ศพไม่เจอรถ
รถเนี่ยไปถูกจอดทิ้งเอาไว้อยู่ที่ซอยชายคลองห้าในตำบลขวนขันนะคะ
พอไปถึงจุดเนี่ยนี่เลยค่ะใต้ต้นไม้เนี่ยค่ะ
ใต้ต้นมะพร้าวอ่อนเนี่ยคือจุดที่รถจักรยานยนต์ของนายอุทัยถูกทิ้งเอาไว้
ห่างจากถนนหลักเข้ามาประมาณสักสองร้อยเมตรได้
ผู้หญิงเสื้อสีส้มคนนี้คือนางไก่นะคะ
เป็นคนที่เจอรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายค่ะ
เล่าบอกว่าวันที่สิบหกมิถุนายนสักประมาณบ่ายสองครึ่ง
เธอเห็นเป็นวัยรุ่นชายหญิงสองคน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์ของตัวเอง
แต่ฝ่ายหญิงนะคะขี่มอเตอร์ไซค์ของนายอุทัยผู้ตาย

บอกตอนนั้นเธอกำลังนั่งกินข้าวอยู่ในบ้านห้าคน

เห็นชัดเลยเห็นรูปภัณฑ์สันธารของทั้งฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงด้วย

ฝ่ายหญิงเอารถมอเตอร์ไซค์ของนายอุทัยไปจอดใต้ต้นมะพร้าว
ดับเครื่องแล้วก็ขึ้นซ้อนท้ายรถของฝ่ายผู้ชายแล้วก็ขี่ออกไป
ตอนแรกก็นึกว่าเออคงเป็นรถของใครมาจอดฝากทิ้งเอาไว้ละมั้ง

ก็แปลกใจว่าเอ๊ะใครจะมาจอดรถข้ามวันข้ามคืนแบบนี้

เพราะว่าแปลกใจที่รถถูกทิ้งไว้แล้วไม่มีใครมารับ
พอมารู้ว่าโอ้โหนี่เป็นรถคนตายเธอบอกตกใจมากค่ะ
เธอบอกเธอกลัวด้วยเพราะว่าอย่างนี้เท่ากับว่าเธอเป็นพยานคนสำคัญนะสิ
เห็นคนร้ายนะสิเธอก็เลยกลัวว่าเธอจะเป็นอันตรายด้วยหรือเปล่านะคะ
เธอบอกว่าลักษณะของฝ่ายชายเนี่ยนะคะเธอบอกว่าไม่คุ้นหน้าเลย
ฝ่ายหญิงก็ไม่คุ้นหน้าเหมือนกันแต่ว่าเห็นชัดเจนว่าผู้หญิงเนี่ย
เป็นคนสูงผอมผิวคล้ำผมประบ่าสวมเสื้อยีนกับกางเกงสีดำค่ะ
บอกว่าตอนนี้อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้เร็วที่สุดเพราะว่าเธอเนี่ย
หวัดภาวะเลยนอนตาไม่หลับเลยตอนนี้เพราะไม่รู้ว่าเอ๊ะ
เขาจะมาหาไหมเธอจะโดนทำร้ายหรือเปล่า
อีกใจหนึ่งเธอก็สงสารผู้ตายมากนะคะ
ก็จะทิ้งไว้แล้วก็มาตอนเช้านั้น ก็น้าน้าชาย
คนที่เอารถมาทิ้งเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ขับรถคันนี้มาทิ้ง
เลยพอสักพักก็น้าชายขี่รถกลับมาบอกว่าให้ไปแจ้งตำรวจมาแกว่าเห็นว่ามีข่าวคนตาย
เราก็เลยแจ้งตำรวจแล้วเขาก็มามากันก็ได้รู้เออรถของคนคนตาย
ผู้ชายที่ขับรถคันนี้มาทิ้งอะค่ะ เห็นว่าเป็นผู้หญิงนะเพราะเขาไว้ผม ผู้หญิงเป็นคนขับรถคนตาย ใช่เพราะว่าเขาไว้ผมปาบาน
คือเราเห็นไม่ชัดเพราะว่าเราเห็นแวบเดียวแล้วก็เขาก็ขี่พ้นนั้น
เห็นใบหน้าทั้งสองคนไหมคะ
ไม่เห็นเพราะว่ายิ่งมารู้ว่าคนที่ตายเป็นเรารู้จักด้วย
เราก็เลยเอออะไรทำไมถึงทำอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นเลย
เพราะปกติแกไม่ค่อยให้ไล่ใคร
ยิ่งคนร้ายจับไม่ได้ยังไงก็ยังยิ่งกลัวอีก
ถามว่านอนทุกคืนนี้ระเวงก็ระแวงนั่นแหละ
เพราะว่าคืนก่อนหมาเห่าเห่าทั้งคืนเลย
สุดท้าย นะคะเราได้ ข้อมูลจาก ตำรวจมาว่าใช่ ก็จะทิ้งไว้แล้วก็มา ตอนเช้
ผู้ต้องหาคดีนี้เนี่ยก็คือนายนันทวุฒิเหมสลาหมาด
หรือคอลิกอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
ทีมข่าวของเราตามไปที่บ้านเลยนะคะ
ไม่เจอตัวหรอกค่ะเพราะว่าหนีไปไหนก็ไม่รู้

กับแม่บอกเลยว่าขอบอกแบบนี้ก็แล้วกัน
ลูกชายมายอมรับสารภาพกับพ่อแม่ว่าเป็นคนก่อเหตุ
พ่อแม่ขอบอกผ่านทีมข่าวของเราเลยว่า
ถ้าลูกชายดูข่าวอยู่มอบตัวเถอะ
นี่นะคะก็มีพ่อแม่มีน้องชายผู้ต้องหาอยู่อะค่ะ
คุณแม่ค่ะคุณแม่หนูคล่องอายุ

บอกว่าคืนเกิดเหตุคือสิบห้ามิถุนายน
ผู้เสียชีวิตเดินทางไปบ้านของลูกชาย
เพื่อไปชนไก่ที่หน้าบ้าน
ผู้เสียชีวิตก็กลับไปบ้านตัวเอง
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาอีกรอบหนึ่ง

ก็มาชวนนายนันทวุฒิที่เป็นผู้ต้องหาและเป็นลูกแม่เนี่ย

ที่ลูกแม่กับผู้เสียชีวิตเนี่ยดื่มเหล้าด้วยกัน
จุดที่นั่งดื่มเหล้าด้วยกันก่อนเกิดเหตุก็คือที่แคร่หน้าบ้านนะคะ
ทั้งคู่ก็ดื่มเหล้ากันตั้งแต่สองทุ่มถึงสี่ทุ่ม
ส่วนจุดที่ชนไก่ปล้ำไก่ก็คือลานปูนหน้าบ้านพัก
แม่บอกว่าระหว่างนั้นแม่เองก็บอกว่า
ทั้งตัวผู้เสียชีวิตและลูกแม่เนี่ยที่นั่งดื่มเหล้ากันเนี่ยนะ

เวลาดื่มเหล้ากันเมากันก็ทะเลาะกัน
แล้วแม่ให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
เท่าที่แม่เห็นคือตัวผู้เสียชีวิตเนี่ย
เมาอารมณ์ร้อนพูดเสียงดังโวยวาย
แล้วก็ด่าพ่อด่าแม่ของเนี่ย
ด่าพ่อด่าแม่ก็คือด่าผ่านทางลูกแม่ ค่ะ
แล้วแม่บอกว่าแม่ก็สังเกตอยู่นะว่าตัวผู้ตายเนี่ย
พูดหยาบตลอดเลยพูดเป็นภาษาใต้
ซึ่งฟังแล้วก็ไม่โอเคแม่บอกแม่ได้ยินตลอด
แม่บอกว่าแม่ก็พยายามจะบอกผู้ตายว่ากลับบ้านไปเถอะ
ดึกมากแล้วแต่ผู้ตายไม่กลับ
แม่ก็เลยบอกลูกแม่ว่าให้ออกไปข้างนอก
ไม่ต้องสนใจแล้วเดี๋ยวยังไงผู้ตายเขาก็คงกลับบ้านไปเองแหละ
อันนี้คือคำกล่าวอ้างของแม่ผู้ต้องหานะคะ
แม่ก็เล่าต่อว่าลูกชายแม่ก็กำลังจะขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
ก็ขี่ไปนิ่งเหมือนกับโกรธแหละ
แต่เก็บเอาไว้ในใจไม่แสดงท่าทางโมโหอะไรออกมา
แต่แม่บอกว่าแม่ก็สังเกตว่าลูกแม่ตาขวางเลย
จังหวะที่ลูกแม่กำลังจะขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
อ้างว่าผู้เสียชีวิตก็วิ่งไปกระโดดขึ้นซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของลูกแม่
แล้วทีนี้ออกไปพร้อมกัน
หลังจากนั้นแม่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
สี่ทุ่มครึ่งลูกชายกลับมาบ้าน
แล้วก็เดินเข้าบ้านเดินกุมมือไปเลยนะคะ
แต่มือที่กุมเนี่ยเลือดเต็มเลยนั่น
เสื้อผ้าเปื้อนเลือดไปหมด
แม่เห็นแล้วแม่ตกใจแม่บอกว่าเอ๊ะคิดว่าลูกชายโดนมีดบาด
ตะโกนเรียกลูกชายคนเล็กให้มาดู
พาลูกชายที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยไปหาหมอได้ไหม
กลายเป็นว่าลูกชายทั้งสองคนก็ออกจากบ้านไปด้วยกัน

ส่งข้อความมาบอกว่านายนัทธวุฒิลูกแม่ไปก่อเหตุแทงคนตาย
แล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านญาติที่เป็นชุดใหม่ที่มันไม่เลอะเลือด
แม่บอกว่าพอรู้แบบนี้ช็อกมากนะเสียใจมากนะ
คิดเลยว่าลูกชายแม่จะมาก่อเหตุอะไรแบบนี้
แม่ผู้ต้องหาบอกอีกนะคะว่าลูกชายแม่เนี่ยกับตัว ผู้เสียชีวิตเนี่ย
เขาก็ปกติก็จะมาดูเรื่องของไก่ชนกันแต่ไม่ได้สนิทอะไรกันมากหรอก
แม่ก็ช็อกนะตกใจนะที่ลูกมาก่อเหตุแบบนี้คือแม่บอกว่าก็บอกตรงตรงก็แล้วกัน
ลูกแม่เนี่ยเมื่อสองปีก่อนก็เพิ่งพ้นโทษออกมา ติดคุกสามปีคดียาเสพติด
ปัจจุบันนี้ลูกแม่ก็เมายาเสพยาผัวพันยาเสพติดหรือเปล่า
แม่บอกว่าก็ไม่รู้ว่ายังผัวพันอยู่หรือเปล่า
แต่เชื่อว่าที่ก่อเหตุมันไม่ใช่เรื่องเสพยาเรื่องเมายาเรื่องอะไร
แต่น่าจะเป็นเรื่องที่ลูกชายแม่โมโหที่ผู้ตายด่าพ่อด่าแม่
แม่บอกว่าไม่เชื่อว่าจะเป็นเรื่องของการชิงทรัพย์
เพราะหลังก่อเหตุลูกชายกับเพื่อนที่เป็นผู้หญิงก็นำรถจักรยานยนต์ไปจอดทิ้งไว้
ในจุดที่เจอรถจักรยานยนต์นะคะ
แม่ของผู้ต้องหาก็เลยบอกว่างั้นฝากบอกลูกชายที่หนีอยู่ก็แล้วกัน
คือฝากบอกทั้งน้ำตาเลยนะว่ามอบตัวเถอะ
หนีไปอยู่ไหนก็กลับมาบ้านเดี๋ยวแม่พาไปมอบตัวเอง
อย่างน้อยก็จะได้รู้ว่าลูกแม่ยังปลอดภัยอยู่
หลังเกิดเหตุจนถึงวันนี้ลูกชายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
มีช่วงแรกติดต่อมาบ้างแม่ก็พยายามถาม
อยู่ไหนอยู่กับใครหนีไปอยู่ไหน
ลูกบอกแค่ว่าอยู่แถวนี้อยู่ไม่ไกล
เริ่มเริ่มแรกเขามาเอาไก่มาชนคนที่ตาย

เล่นแล้วสักพักก็เอาไก่กลับไปแล้วก็ซื้อเหล้าขาวมา

แล้วก็แกนั่งกินเหล้าแต่ว่า

เขาไม่ถึงขั้นว่าทะเลาะกันเสียงดังอะไร
ไม่ได้ถึงขั้นนั้นยังนั่งกินกันอยู่
แต่คือคนนู้นแกก็นั่งปากของแก

เราตั้งใจแล้วว่าเราจะมอบตัว

คือพอเจอเขาจะเอาน้องไปมอบ

ยดไหมแม่ คิดไหม

เกิดแบบนี้ขึ้น มากเลย คนพี่เลย เป็นลูกชายคนโตด้วยใช่ไหม ถ้ารู้ข่าวค่ะ
ก็อยากให้เขามามอบตัวเนอะ ถ้าเขามอบตัว แม่จะได้รู้ว่าเขาอยู่ในที่ปลอดภัยไง
ในตอนนี้ แม่ไม่รู้ว่าเขาจะจัดการแกยังไงอะ
แต่ไม่ขอวอนถึงคนที่พูด ถึงญาติผู้ตายเนอะไม่ขอโทษ
แต่แม่จะพยายามหาทั่วก็มามอบแต่อย่าอย่าได้ไปทำอะไรเขาเลย
ว่าตอนนี้เขาก็ต้องจนมุมแล้วแหละเขาไม่มีที่ไปแล้ว
คือพ่อแม่ก็เป็นห่วงนะคะเบื้องต้นเนี่ยตำรวจมีการสอบปากคำพยานสามรายด้วยกันนะคะ
มีในคิงอายุสิบเจ็ดปีในมิกอายุสิบเจ็ดปีแล้วก็ในซีนะคะน้องชายของผู้ต้องหาค่ะ
เพราะว่าน้องชายเนี่ยบอกว่าวันนั้นเนี่ยออกไปกับพี่ชายเป็นคนไปถีบรถของผู้ตายไปจอดไว้ตรงหลังเทคนิคก่อน

เบื้องต้นเนี่ยผู้สื่อข่าวได้คุยกับนายคิงซึ่งเป็นเพื่อนของเพื่อนของผู้ต้องหานะคะ
ก็บอกว่าก็สงสารผู้ตายเหมือนกันแล้วก็อยากที่จะให้ผู้ต้องหาเนี่ยเข้ามอบตัวซะ
ค่ะก็คุณพ่อคุณแม่ของผู้ต้องหาบอกว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่า
ผมก่อเหตุคนเดียวเป็นคนเดียวที่ลงมือก่อเหตุแต่ก็ยังไม่ยอมมามอบตัวบอกว่าขอทำใจก่อน ค่ะ